ดูเรื่องดราม่าเพื่อนบ้านหน่อยมาอีกแล้วแต่คราวนี้ก็มาจากสัตว์เลี้ยงนะคะ
สนั่นโซเชียลเลยค่ะผู้หญิงคนนึงเนี่ยโพสต์นะคะ
เป็นคลิปแมวของเขาค่ะไปเดินอยู่บนรถคันหรูของเพื่อนบ้าน
เรื่องนี้เนี่ยนะคะจากตรงนี้กลายเป็นคดีความ
เพราะว่ามันสืบเนื่องจากความเดือดร้อนรำคาญหลาย ๆ ครั้งที่เพื่อนบ้าน
ก็ปรากฏว่าจากความเสียหายที่แมวขึ้นไปอยู่บนนี้ถูกฟ้องร้อง
แล้วก็เรียกค่าเสียหายเป็นแสนนะคะ
ในโซเชียลกำลังเดือดเลยนะคะเรื่องของการถกเถียงกันว่าเหมาะสมหรือเปล่า
นี่เป็นภาพจากกล้องวงจรปิดที่มีคนโพสต์ลงในติ๊กต๊อกนะคะ
เป็นลูกแมวนะคะเป็นแมวตัวหนึ่งเนี่ยเดินผ่านประตูรั้วหน้าบ้าน
แล้วขึ้นไปอยู่บนหลังคารถเก๋งสีเหลือง
คือมันขึ้นไปบนฝากระโปรงแล้วก็ไปเกาะที่กระจกหน้าของรถ
เขาโพสต์แล้วบอกว่าทำแมวหลุดออกจากบ้าน
แล้วไปขึ้นรถบ้านข้างเจ้าของบ้านไปแจ้งความข้อหา
ปล่อยสัตว์ดุร้ายเที่ยวตามลำพังทำให้ทรัพย์สินผู้อื่นเสียหาย
คดีไปที่ศาลเรียกค่าเสียหาย หนึ่งแสนแปดพัน บาท
พอไปตรวจสอบกล้องวงจรปิดแมวไม่ได้ขวนอะไร
ก็เลยอยากจะมาเรียกร้องความเป็นธรรมค่ะ อ่า ครับ
ทีมข่าวก็ลองไปคุยดูนะคะไปคุยกับคุณเจน
ซึ่งเป็นคนโพสต์นี่แหละค่ะนะคะ
เหตุการณ์เกิดขึ้นที่หมู่บ้านแห่งหนึ่งที่ปฐุมธานีเมื่อตุลาคมปีที่แล้ว
เขาบอกว่ารถเพื่อนบ้านสองคันนี้นะคะแจ้งเพื่อนบ้านแจ้งมาบอกแมวเข้ามา
ขึ้นไปบนรถเขาทำให้เกิดรอยเป็นรอยที่เกิดจากแมว
สามีเขาเนี่ยไปตรวจสอบดูปรากฏว่ามันเป็นเพียงรอยเท้าที่เปื้อนดิน นะคะอืม
แต่ว่าเพื่อนบ้านก็ไปแจ้งความไปฟ้องร้องเรียกค่าเสียหายเป็นเงินแสนกว่าบาท
บอกว่ามีการประเมินราคาความเสียหายแล้ว
สารตัดสินนะคะสารชั้นต้นตัดสินให้จ่ายค่าเสียหายรถคันเหลืองเนี่ย ห้าหมื่นเจ็ดพัน
เจ้าของแมวบอกว่าพร้อมจ่ายนะคะแต่ว่าต้องอยู่ในความเป็นธรรม
เพราะว่าเขาบอกว่าแมวไม่ใช่สัตว์ดุร้ายตามข้อหาที่ถูกแจ้งความ
แล้วก็มองว่ามีหลายจุดที่ไม่ถูกต้องอย่างเช่นรอยรถที่แจ้งว่าเกิดจากเกิดจากแมวเนี่ย
มันต้องมีการตรวจพิสูจน์และต้องมีการยืนยันผลสรุปที่ชัดเจนด้วย
ไปฟังเสียงหน่อยค่ะ อยากให้ทุกคนในโลกโซเชียลดูให้จบคลิปนะคะว่าน้องมันข่วนตรงไหน แล้วค่อยตัดสินว่าพี่นะคะ
พี่ยินดีรับผิดชอบเป็นแสนพี่ก็รับผิดชอบแต่ขอให้ออกมา ให้มันเป็นธรรมหน่อยนะคะก็คือไม่ใช่คุณไปทำทั้งคันแล้วคุณมาเอาบิลมาเก็บเรียกกับเราอย่างเงี้ย อะแล้วก็ให้ร้อยเวรเอาไปเอาแล้วเขาก็ไม่ยอมไปไกล่เกลี่ยนะคะเขาให้ร้อยเอาบิลไปให้ร้อยเวรเอาเงินกับ
พี่ห้าหมื่นกว่าร้อยเวรก็ถามว่าจะจ่ายไหมตามพี่ก็บอกว่าพี่จ่ายไม่ได้เพราะว่า อ่าไม่รู้ว่าตอนนั้นเขายังไม่ได้เอารถไปทำนะคะ ไม่รู้ว่าร่องรอยความเสียหายน่ะมันจริงไหมอะไรอย่าง
คือประเด็นนี้เขาก็คล่องใจว่าความเสียหายของรถเนี่ยมันมาจากแมวจริงหรือเปล่า
ถ้ามันมาจากแมวเขาก็บอกเขาก็พร้อมที่จะจ่าย
เพราะฉะนั้นตรงนี้มันก็ต้องไปพิสูจน์ว่าใช่มาจากแมวหรือเปล่านะคะ
เรื่องนี้ทนายเจมส์ค่ะนายนิติธรแก้วโตอธิบายข้อหาก็เป็นประเด็นเหมือนกันนะคะ
ที่มีการวิพากษ์วิจารณ์กันเรื่องของผู้ใดควบคุมสัตว์ดุหรือสัตว์ร้ายปล่อยประละเลย
ให้ไปเที่ยวโดยลำพังอันนี้ก็มีความผิดถือ
แต่ว่าทนายเจมส์เขาบอกว่าอันนี้เป็นความผิดละหุโทษแล้วกรณีเหตุการณ์นี้ต้องมีการวิเคราะห์ด้วยว่าแมวเป็นสัตว์ชนิดไหน
ดุร้ายต้องจำแนกว่าเป็นสัตว์ดุร้ายจากสายพันธุ์หรือดุร้ายจากการเลี้ยงดู
ความเสียหายที่เกิดขึ้นก็ต้องพิสูจน์ให้ได้เหมือนกันว่าเป็นความเสียหายที่เกิดขึ้นจริงจากการกระทำนี้หรือไม่ค่ะ
นราคาได้มีใบเสร็จรับเงินมีการจ่ายเงินกันจริงอันนี้คือเรียกว่าความเสียหายจริงกับอีกความเสียหายอีกรูปแบบหนึ่งที่เขาฟ้องฟ้องกันอยู่คือความรู้สึกว่าจะเสียหายแค่รู้สึกว่าเสียหายนะยังไม่ได้เสียหายจริงเขาก็ฟ้องคดีกันเพราะฉะนั้นเนี่ย หน้าที่นำสืบในคดี แพ่งในส่วนของค่าเสียหายเป็นหน้าที่ของโจทก์
ที่จะต้องไปพิสูจน์ว่าคุณเสียหายยังไงเสียหายเท่าไหร่มีฐานที่มาของการคิดค่าเสียหายยังไง
นี่ก็เป็นประเด็นต่อสู้กันอยู่นะคะทั้งสองฝั่งขณะเดียวกันนะคะก็มีรายงานออกมาว่าเจ้าของรถทั้งสองคันนี้นะคะ
ก็เตรียมออกมาเปิดเผยข้อมูลอีกฝั่งเหมือนกันนะคะเดี๋ยวก็ต้องรอดูข้อมูลของทางฝั่งนี้ด้วยว่า
เขาพิสูจน์ทราบได้ยังไงว่า รอยอันนั้นเกิดจากแมวนะคะก็ตอนนี้กำลังอยู่ระหว่างการหารือกับทนายความค่ะ